ฉันจะพาไปที่นี่เลยจังหวัดมหาสารคาม
กับเมนูก๋วยเตี๋ยวปากหม้อยวนแบบพิเศษ
ห่อไข่จะอร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามในช่วง

นี่คือก๋วยเตี๋ยวปากหม้อยวนห่อไข่นะแล้วที่ร้านนี้คือร้านปากหม้อยวนอยู่ริมถนนเทศบาลอาชาจังหวัดมหาสารคามนะคะ
คุณสุกิตราอาจองศาเป็นเจ้าของร้านจุดเด่นของที่นี่คือเขาเอาไข่มาห่อด้วยอะ
เป็นสูตรของทางร้านนะคะเขาบอกว่าเป็นสูตรจากคุณยายอีกทีหนึ่ง

ส่วนไส้ก็จะเป็นเนื้อหมูผัดใส่กับต้นหอม
นะพอห่อเสร็จเรียบร้อยก็จะนำน้ำซุปชำมาราด
คุณดูเนี่ยแป้งเขาคือผสมไข่ไปแล้ว
มันก็จะมีความเหนียวนุ่มด้วยมีไข่อยู่ในนั้นด้วยใช่ไหม
แล้วพอห่อเสร็จป๊าบเนี่ยเอาน้ำซุปมาราดแบบให้มันฉ่ำเหมือนกินเป็นก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็ปรุงรสให้กลมกล่อมพร้อมโรยกระเทียมเจียวกากหมูจ้า

คือน่ารับประทานมากเป็นแบบสีม่วงสีเขียว

ถ้าครูเดี๋ยวจะต้องมานั่งฟังอีกนะคะ
แล้วก็เขาบอกว่าปากหม้อที่นี่
เป็นแบบกะทิสดคุณเคยกินไหมเคยกินผมชอบอันนี้

ส่วนปากหม้อแบบไข่เนี่ยสามสิบบาทนะคะ
เจ้าของร้านบอกว่าขายดีมากกำไรนะ
ยังไงวันหนึ่งอะสี่ถึงห้าพันบาทโอ้วันหนึ่งเลยเหรอ
แต่เขาต้องใช้ฝีมือนะ
ใช่ นะการทำแต่ละชิ้นไม่ง่ายนะ
จริงนะคะแต่ว่าเขาก็ดูแล้วนะมีเอกลักษณ์ในการทำในสูตรของเขาเองนะคะมา